โอเค

แต่ช่วงเสร็จศึกโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัว
ผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย
ถอดบทบาทแม่ทัพเป็นการชั่วคราว
กลับบ้านทำหน้าที่พ่อของเพิร์ธพราวและเพิร์ล
คุณพ่อซิโก้จะควงคู่คุณแม่เปิ้ลอัศราภาเสนาเมือง
ขับรถไปส่งลูกสาวสามใบเถาเรียนหนังสือที่โรงเรียนจิตรลดา
ถึงที่หมายก่อนเวลา เจ็ดนาฬิกา

เวลามาส่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราต้องแสดงความรักต่อกัน
มีหอมแก้มมีกอดมี
ให้เขาซึมซับว่าคุณพ่อก็เป็นคนที่อ่อนโยนนะ
ลูกก็อ่อนต้องอ่อนโยนด้วยนะอย่าแข็งกระด้าง

ถ้าเราเป็นคนที่แข็งกระด้างก้าวร้าวมันไม่มีใครชอบหรอก
กฤตยาเสนาเมืองหรือเพิร์ทวัย สิบสาม ปี
ลูกสาวคนโตเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ทิชาเสนาเมืองหรือพราววัย สิบสอง ปี
ลูกสาวคนรองเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
และมุกตาพาเสนาเมืองหรือเพิร์ลวัย สิบเอ็ด ปี
เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า
ต่างเป็นนักกิจกรรมตัวยง ทั้งสายศิลปะการแสดงและการกีฬา
วันไหนที่โรงเรียนจัดกิจกรรม คุณพ่อซิโก้จะพยายามไม่พลาด
เวลาเขามีงานแสดงงานของโรงเรียนงานของห้องของอะไร
เราก็จะไม่ค่อยพลาดเพราะว่าเหมือนกับเป็นการให้กำลังใจ

คนที่จะให้กำลังใจดีที่สุดเวลาผิดหวัง สมหวังก็คือครอบครัวพ่อแม่
เหมือนกับเราเนี่ยเวลาเวลาชนะดีใจคนน่ะดีใจกับเราเยอะ
แต่เวลาพ่ายแพ้ผิดหวังเนี่ยไม่มีใครนอกจากครอบครัว
เวลาทีมชาติไทยแข่งเขาจะไปดูที่สนามด้วยถ้าในในในในเมืองไทย
ต่างประเทศก็จะมีบ้างตามตามโอกาสนะครับ
แต่แรกเขาจะปรับไม่ได้เวลาทีมชาติไทยแพ้ เขาก็จะร้องไห้
เหมือนกับว่ารู้สึกสงสารพ่ออะไรประมาณนี้
เขาก็คุยกันกับแม่ลูกกันนะนะ แต่พ่อก็เฉยๆฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะใช่ไหม
แต่เราทำให้ดีที่สุดนะฉะนั้นพอเขาไปเป็นนักกีฬาเขาจะได้รู้ไง
เวลาชนะเขาก็ดีใจจนแบบโอ้ลิงโลดเลยนะ
แต่พอเวลาแพ้มาก็หงอย บางครั้งเราก็จะได้รู้ซะบ้าง
ประมาทอะไรประมาณนี้บางครั้ง คิดว่าตัวเองดีแล้วทีมตัวเองเก่งแล้ว
ไม่ซ้อมอะไรประมาณนี้แต่เราไม่บอก
เราบอกนักบอลได้แต่บอกโลกจะลำบากเหมือนกันเวลามันมันมันมันสนิทกันไง ใช่ไหมเวลา
เวลาสนิทกันปุ๊บก็เหมือนเพื่อนไงลูกก็อาจจะแบบฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
แต่ตอนนี้ก็เริ่มฟังหน่อย
คุณพ่อซิโก้ยอมรับว่าตั้งแต่ลูกยังเล็กแทบไม่มีเวลาว่าง
คุณแม่เปิ้ลศรีภรรยาจะเป็นผู้ดูแลลูก
ดังนั้นวิธีการสอนลูกในแบบฉบับคุณพ่อซิโก้
ก็คือการประพฤติตนเป็นแบบอย่าง
ถ้าเราทำตัวให้ลูกเห็นทำดีลูกก็เห็นในสิ่งที่ดีใช่ไหม
ยิ่งถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยลูกก็เห็นแล้ว
ในเรื่องของวินัยในเรื่องของการตรงต่อเวลา
ในเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะปลูกฝังให้ให้ให้เหมือนกัน
ซึ่งคุณพ่อซิโก้ปลื้มใจที่ลูกเข้าใจ
และยังคอยให้กำลังใจในการทำงาน
ช่วงวันพ่อหรือวันสำคัญสำคัญนะนะเขาชอบเขียนการ์ด
วันเกิดเราอย่างเงี้ยนะเขาจะชอบเขียนการ์ด
หนูภูมิใจอะไรเนี่ยที่พ่อเป็นโค้ชทีมชาติ
แล้วก็ วันหนึ่งคุณพ่อจะต้องพาทีมชาติไทยไปบอลโลกนะ
เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเขียนไว้
วันหนึ่งคุณพ่อต้องกลับมาเป็นโค้ชทีมชาตินะ
หนูจะตามคุณพ่อไปทั่วโลกเลย
นอกจากความในใจผ่านตัวอักษร
ลูกสาวทั้งสามคนยังได้บันทึกคลิปวิดีโอ
บอกรักคุณพ่อผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
หนูรู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อยอมเสียสละ
เพื่อประเทศชาติแล้วก็ วันพ่อปีนี้
อยากจะบอกคุณพ่อว่าขอบคุณมาก
ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรวมถึงตัวหนูเอง
มีความสุขค่ะ หนูและคุณพ่อค่ะ
ก็เมื่อก่อนคุณพ่อก็จะ
ไปส่งเราที่โรงเรียนเกือบทุกวันเลยค่ะ
แต่ว่า เออช่วงสองสามปี
ที่ผ่านมาตั้งแต่คุณพ่อเข้ามาคุมทีมชาติ
ก็จะมีเวลาให้เราน้อยลง
แล้วก็เพราะว่าต้องมีต้องต้องไปอยู่กับทีมมากขึ้น
แต่ว่าหนูก็

เพราะว่าต้องทำเพื่อชาติ
หนูรักคุณพ่อมากค่ะ
แล้วหนูก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อ
ที่ทำให้หนูและก็ทุกๆคนมีความสุขมาตลอด
ไม่ว่าจะเป็นยังไงหนูก็จะเชียร์คุณพ่อค่ะ

ที่คุณพ่อเป็นโค้ชทีมชาติไทยค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณพ่อจะไม่มีเวลาให้เท่าไหร่ค่ะ

เพราะว่าคุณพ่อก็ทำเพื่อคนไทยอะค่ะ
แล้วก็ อาจจะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่
ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนจะกอดกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันน่ะค่ะ
คุณพ่ออาจจะช่วยทำการบ้านอะไรพวกนี้บ้างค่ะ
แต่ช่วงเนี้ยคุณพ่อแทบไม่ได้มีเวลาว่างอยู่กับพวก หนูเลยค่ะ
แล้วก็ เอ่อวันพ่อปีนี้นะคะ
ก็หนูก็จะพยายามเป็นเด็กดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะคะ
แล้วก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอโทษคุณพ่อด้วยนะคะ
แต่ส่วนใหญ่จะขอโทษมากกว่าค่ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำผิดไปค่ะ
แล้วก็อยากบอกคุณพ่อว่ารักคุณพ่อที่สุดนะคะ
ขอบคุณค่ะ มนุชาเจอมูล ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน